ไปดูครับคุณผู้ชมครับคนขับรถแท็กซี่ต่อยผู้โดยสาร
ต่อยทำไมอะผู้โดยสารเมาไม่มีตังค์จ่ายไม่พอ

วยไทยข้างสามว่ะ ได้จริงจังดิ
โอ้โหยื้อแย่งกันอยู่พักนึงฮะ ที่เราเห็นก็คือน่าจะเงินหล่นแหละ ค่ะ
เป็นเพจข่าวแถวพระประแดงสมุทรประการเอามาโพสต์ไว้
ก็เห็นคนขับแท็กซี่ดึงยื้อแย่งอยู่กับผู้โดยสารนะครับ
แล้วมีจังหวะนะที่แบบถึงเนื้อถึงตัวกันอะผลักกันด้วย นะครับต่อยกันด้วย นี่อ่า
ในคลิปนะครับคนถ่ายวิดีโอยังพูดว่ามวยไทยมวยไทยอยู่เลย
จนมีชาวบ้านในระแวกนั้นเข้าไปห้ามครับทั้งคู่ก็แยกออกจากกัน
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุ่มครึ่งนะครับ ยี่สิบหก มกราคม ที่ลานคนเมือง
ท่าน้ำพระประแดงถนนศรีนครเขื่อนขัน
ทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุครับเป็นที่จอดรถโดยสาร
ประจำทางหลายสายเลยไปถามนางสาวบีนะครับ
เป็นนามสมมุตินะครับคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
โอ้โหเธอเนี่ยได้ยินเสียงโวยวายมีคนจอดรถถามนะครับ
มีคนบอกว่าผู้โดยสารที่มากับรถแท็กซี่เนี่ย

แล้วยังจะขโมยเงินของคนขับรถแท็กซี่อีก
คนขับแท็กซี่ก็โมโหสิโดนขโมยเงินลงจากรถมา
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปฮะ
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงเล่าบอกว่า

เห็นแล้วล่ะผู้ชายสองคนทะเลาะกันทำร้ายกัน
ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ครับ พอไปถึงผมก็เห็นว่ามีชายสองคนกำลังทะเลาะกัน ซึ่งมีการทำร้ายกันด้วย ผมจึงได้เอาโทรศัพท์
ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกันออกไป ทะเลาะกันเนื่องจากว่า คนผู้โดยสารที่นั่งมาน่ะเมา

แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินจ่ายค่าแท็กซี่
แล้วก็ขโมย ขโมยเงินของแท็กซี่แท็กซี่ก็เลยไล่ลงค่ะ ทีมข่าวสอบถามไปที่ตำรวจครับก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีใครมาร้องทุกข์กล่าวโทษอะไรนะเบื้องต้นก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อติดตามคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบถามข้อเท็จจริงครับ